ที่บริเวณด่านพรมแดนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวา
ซึ่งอยู่ตรงข้ามเมืองรันตูปัญญังรัฐกลันตัน
ในประเทศมาเลเซียมีชาวไทยมุสลิมที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่สาม
ยังเมืองต่างของรัฐกลันตัน

เพื่อมาร่วมฉลองเทศกาลรายออีดิฟริตี้
ทำให้บรรยากาศที่บริเวณด่านพรมแดน

โดยพันธุ์ตำรวจเอกภูลศักดิ์แก้วสีขาว

จังหวัดนราธิวาสเดินทางมาจัดเจ้าหน้าที่
คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
จัดผลอินทผลัมและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับแรงงานไทย
โดยเฉพาะคนชราและเด็กที่อยู่ในระหว่างยืน
และนั่งรอคิวในการประทับตราหนังสือเดินทาง
รวมทั้งแรงงานไทยที่โดยสารยานพาหนะที่เครือญาติ

ที่ได้รับการแจกจ่ายผลอินทผลัมและก็น้ำดื่มในครั้งนี้
สร้างความดีอกดีใจให้กับผู้รับในทุกเพศทุกวัย
ไว้ใช้รับประทานในการเปิดบวช
หรือละสินอดในช่วงเย็น